พูดถึงสถานที่สวยที่อยากจะเชิญชวนไปท่องเที่ยวนะคะ
บนภูเขาอุทยานแห่งชาติป่าหินงามที่นี่ค่ะ

เพราะตอนนี้ทุ่งดอกกระเจียวกำลังจะบานแล้วจ้ะ
โอ้โห สวยงามนะ สวย
รยากาศดีมากแล้วคึกคักมากนะคะ
พาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูบรรยากาศงานเทศกาลดอกกระเจียว
ภายในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิต
จังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิเหรอเนี่ย ใช่แล้วนี่ค่ะเรา
ราชการจังหวัดพร้อมกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
เขาเดินทางมาร่วมกันเปิดงานเทศกาลดอกกระเจียว
บาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ชาวบ้านค่ะนำเข้าของเครื่องใช้แล้วก็ผลไม้เนี่ย
มาแต่งขบวนรถได้แบบสวยงามมาก
แล้วก็มีนี่ขบวนนางรำนำแห่เพื่อเข้าสู่ภายในงานด้วย
พอเปิดประตูเข้ามาแล้วก็จะเจอสาวงามอยู่เต็มสะพานแบบนี้
ทอดยาวเข้าไปเข้าสู่ลานทุ่งดอกกระเจียวไปเลย
สาวงามนี่เป็นชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านไร่นะคะ
แต่งกายพื้นเมืองมาร่ายรำอย่างสวยงาม
ท่ามกลางดอกกระเจียวซึ่งชาวบ้านเขาเรียกกันอย่างนี้
เขาเรียกชาวบ้านนี้ว่ายัดกุลหรือว่ามอนโบราณนะคะ
ด้านคุณโสพลสุวรรณรัฐ
ผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิเขาก็ขอมาแจมด้วย
นี่ค่ะเห็นไหมคะนี่อันนี้คือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง
ของการรำของนักเรียนชาวยัดกุลนะคะ

ดอกกระเจียวค่ะบานสะพังไปทั่วเลยนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ไปสัมผัสได้ไปเที่ยวชมความสวยงามกัน
ประมาณยาวไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม
ลองดูสิ โอ้โหถ้าไล่นะผมว่ามีเป็นพันดอกเลยมั้ง สวยไหม
เป็นทั้งอุทยานสวยมากเลยค่ะ
เขาบอกว่ามีหมอกด้วยนะคุณดูเห็นไหม
อากาศดีมากคือดอกกระเจียวบานแล้วแบบอากาศดี
มีหมอกด้วยนะคะเขาเรียกแบบนี้ว่า
หยิบหมอกหยอกดอกกระเจียว หยอกดอกกระเจียวพูดให้ถูกนะ หยิบหมอก
ไม่กล้าพูดเร็ว ถ้าพูดเร็วเดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยน ค่อยตั้งสติตั้งสติ
ถูกต้องนะคะแล้วก็นอกจากดอกกระเจียวแล้วนะคะ
มาที่นี่ต้องแวะเข้ามาชมหินแปลกโบราณล้านปี
หินปราศาสตร์ ใช่ค่ะนี่ในเนื้อที่กว่าสิบไร่นะคะ
แล้วก็มีแท่งหินแท่งหนึ่งที่นักเรียนจะต้องแวะมารูปคลำ
เฮ้ย หินอะไร หินหำตั้ง หินหำตั้ง อ่านได้ใช่ไหม คุณอ่านสิ มันคือชื่อเขา อ่านได้ หินหำตั้ง
ไม่กล้าอ่านเป็นภาษาไทยเพียวๆนี่หินปราสาท Castle Rock
จะแปลเป็นภาษาอังกฤษทำไม เอ ออันนี้อันนี้ อ้าวก็เขาเขียนตามป้าย เอากลับไปที่หิน นั้นอีกที นี่
ห้องทางร็อก ใช่อ่านเป็นภาษาอังกฤษนะ
อ่านแบบทับศัพท์นะคะหลายคนบอกว่าอะไรรู้ไหมไม่มีแบบใครไม่มีลูก
เขาแนะนำว่าให้ไปลูบที่หินนั้นจากบนลงล่าง
จากบนลงล่าง แล้วอธิษฐาน กลับไปจะสมหวัง
คุณชนะลองไหมล่ะ กลัวอะไร กลัวจัง
กลัวมือจะถลอกมันเป็นหินนะนะ อย่าไปรูปแรงสิคะคุณ
เขาบอกว่าใครไม่มีคู่ก็สามารถไปอธิษฐานตรงนี้ได้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แล้วภายในงานก็มีชาวบ้านนำผลไม้นำของดีจากเมืองชายภูมิมาวางขาย
มีสตอด้วยเหรอ มีทุกอย่างสตอเบอรี่มีไหมมีหมดเลย
มีสตอสตอเบอร์รี่มีน้อยหนาช่วงนี้น้อยหนาออก
ข้าวโพดสับปะรดอะไรต่างแบบนี้
นี่เยอะแยะคุณเคยไปชายภูมิกันไหม?
ดิฉันเคยไปดิฉันเคยไป
แต่ดิฉันยังไม่ได้เคยไปดูดอกกระเจียวเข้าไปในเมืองเฉย
แต่ว่าเนี่ยเห็นอย่างนี้แล้วอยากไปเห็นแต่ในโปสเตอร์น้องใบตอง